ท่านผู้ชมครับคดีที่ต้องบอกว่าใครเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหทำไมใจคอโหดร้ายโหดเยี่ยมกันแบบนี้
ใช่ค่ะนะฮะตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะ
คนร้ายที่ขับรถยนต์แล้วก็พุ่งชนเพื่อนบ้านที่เขากำลังยืนอยู่หน้าบ้าน ค่ะ
จนเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านกรุงศรีซิตี้ที่พระนครศรียุธยานะฮะ
รถคันนี้ครับ ถอยแล้วก็พุ่งเลย เนี่ยโอ้โหเพื่อนบ้านยืนรดน้ำต้นไม้อยู่นะ ครับ
แล้วพอพุ่งชนแล้วก็ลากร่างไปอีกสี่สิบเมตรอะค่ะ ก็ต้องขออนุญาตให้ท่านดูเป็นภาพ
แบบลักษณะหยุดหยุดแบบนี้หน่อยกันแล้วกันนะเพราะว่ามันโหดร้ายเหลือเกินนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุคือนายภัยบูลส่างสารอายุห้าสิบหกนะครับ ส่วนผู้ที่ถูกชนแล้วก็เสียชีวิต
ชื่อนายสุพรรณญาติบรรทุงอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ คือตามข้อมูลเนี่ย
เหตุการณ์นี้นายภัยบูล กำลังจะไปขับรถให้กับคุณตาคุณยายที่อยู่บ้านตรงข้าม กับนายสุพรรณนะครับ
กำลังจะไปส่งหลาน อายุแปดขวบสองคนจะไปเรียนจะไปเตะฟุตบอลเมื่อวานนี้นะครับ
ช่วงระหว่างที่กำลังรอจะขับรถให้คุณตาคุณยายบ้านตรงข้ามกับผู้ตายเนี่ย
ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรล่ะก่อนหน้านี้ แต่ตามข้อมูลนะครับ
ที่มีมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นตามข้อมูลจากรายงานนะ
บอกว่านายภัยบูลเนี่ยได้คุยกับทางนายสุพรรณ
บอกว่าถ้าไม่หลบเดี๋ยวจะชน บอกว่าจะชนให้ตายด้วยนะฮะ
นายสุพรรณก็ เหมือนกับว่าก็ไม่ได้หลบนะฮะก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันต่ออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วนายภัยบูลส่างสารขึ้นไปบนรถคันนั้น ซึ่งคาดว่า จะมีคุณตา นั่งอยู่ข้างคนขับด้วย
ส่วนคุณยายนั่งกับหลานชายที่เบาะหลังคือมีคนอยู่บนรถ
ใช่เป็นคุณตาคุณยายแล้วก็มีเด็กอีกสองคนนะคะ
ไม่ใช่ไม่มีคนอยู่บนรถนะฮะมีคนอยู่บนรถนะครับ นายภัยบูลถอยหลังทำท่าคล้ายกับจะออกรถไป
แต่พอถอยหลังแล้วก็เหมือนภาพในกล้องวงจรปิดฮะค่ะเร่งเครื่องแล้วพุ่งชนฮะ
พุ่งชนนายสุพรรณที่เขายืนหันหลังก้มอยู่เนี่ยจนเสียชีวิตเลยนะครับ
เพราะว่า ถูกรถทับร่างด้วย แล้วก็ขับรถไปจอดทิ้งไว้ที่สนามฟุตบอลอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณสามกิโลเมตรกว่า แล้วตัวเองก็หลบหนีไปนะครับ
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับเบื้องต้นคาดว่า
นายภัยบูลสั่งสารกับนายสุพรรณญาติบรรทุง ผู้ตายนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตากผ้าที่หน้าบ้าน
ที่ไปกีดขวางการขับรถ แต่ท่านผู้ชมดูฮะ
ถนนของหมู่บ้านก็ไม่ได้แคบ หมู่บ้านอื่นแคบกว่านี้อีก ใช่ เออนี่ถนนกว้างห้าเมตรเลยนะ
แล้วดูราวตากผ้าที่หน้าบ้านของ ผู้ตายนายสุพรรณย่าบรรทุงเสื้อกล้ามสีขาวเนี่ยฮะ
คือคือมันอาจจะดูว่าถอยแล้วเกะกะหรืออะไรยังไงแต่ยังไงก็ถอยพ้น
เพราะเขาถอยไปเนี่ยมันยังพ้นถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิด
อีกสักครั้งหนึ่งตอนที่ถอยรถแรกเลยนะ ไม่ต้องถึงตอนพุ่งชนอะไรหรอกเอาตอนถอยรถช่วงแรกๆเลยเนี่ย
จะเห็นว่าวิถีการถอยรัศมีการถอยเนี่ย ถ้าเกิดถอยออกมาจากประตูรั้วบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันมีพื้นที่เหลือ คุณภาคภูมิใช่ อืม ใช่ไหม ยังไงก็ถอยพ้นอะ
คืออาจจะตากล้ำมาหน้าบ้านแต่ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องตากราวตากผ้ากีดขวางรัศมีการถอยรถ
คือยังไงก็ถอยพ้น ใช่ ต่อให้ถอยไม่พ้นนะยิกไปยักมายังไงมันก็พ้น
มันไม่ได้แคบขนาดนั้นนะคะแต่ก็ต้องไปดูไงว่าเอ๊ะสาเหตุราวตากผ้าเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุหลักหรือเปล่า
เพราะว่าจริงสองบ้านนี้ทั้งคนที่ขับชนแล้วก็ผู้เสียชีวิต
คือเขาก็มีเรื่องมีราวบาดหมางกันมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้นะฮะ
นี่เป็นจุดราวตากผ้านะครับทุกผู้ชมครับ อันนี้บ้านผู้ก่อเหตุนะ ที่เขาขับรถ กับบ้านผู้เสียชีวิต
เขามีปัญหาราวตากผ้าเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบนี้บ้านเขาติดกันอย่างนี้นะครับ
เราไปตรวจสอบเนี่ยนะครับถนนหน้าบ้านกว้าง๕๖เมตร
ราวตากผ้ายาวประมาณสองเมตรวางลักษณะเฉียงมาทางบ้านของนายสุพรรณ นะฮะ ค่ะ
ซึ่งบ้านของนายสุพรรณและนายภัยบูลรั้วติดกัน
เมื่อสังเกตให้ดีจะพบว่าราวตากผ้าไม่ได้ยื่นล้ำไปที่หน้าบ้านของนายภัยบูล
ผู้ต้องหานะครับ มันอาจจะยื่นล้ำมาด้านนอก
แต่ไม่ได้ล้ำไปที่หน้าบ้านของนายภัยบูลผู้ต้องหา
เพื่อนบ้านเชื่อว่ามันคงไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียว
อาจจะมีหลายเรื่องหรือเรื่องอื่นอะไรอีกยังไง
ลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่านายสุพรรณผู้ตายกับนายภัยบูลผู้ต้องหา
เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
ตั้งแต่ช่วงจัดตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านใหม่
เคยมีปากเสียงกันในที่ประชุมแต่ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นชกต่อยอะไรกัน
หลังจากนั้น ก็มามีปัญหาเรื่องโครงการจัดทำลูกระนาดในหมู่บ้าน
ซึ่งโครงการจัดทำลูกระนาดในหมู่บ้าน
นายสุพรรณผู้ตายเป็นคนดูแลโครงการนี้
ช่วงนั้นมีปัญหาเพราะว่าในหมู่บ้านเปิดบริการสระว่ายน้ำ
จะมีคนนอกหมู่บ้านเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก
ทำให้ไม่มีที่จอดรถการจราจรก็ติดขัด ค่ะ
ก็เกิดการโทษกันว่าดูแลจัดการไม่ดี
จนทำให้ช่วงหลังสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน
ช่วงหลังผู้ตายก็คือนายสุพรรณก็เลยขอลาออกไปก็
ไม่เป็นกรรมการดูแลไว้เรื่องนี้แล้ว
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเรื่อยมา
เรื่องเล็กน้อยก็มีเพราะว่าบ้านติดกัน
หลังเกิดเหตุทุกคนในหมู่บ้านก็ตกใจ
ไม่คิดว่านายภัยบูลจะกล้าก่อเหตุถึงขั้นขนาดนี้
แม้ว่าจะชอบทะเลาะกับเพื่อนบ้านบ่อย
นิสัยดูแบบชอบทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นถึงขั้นแบบโอ้โหขับรถพุ่งชนเขาจนเขาตาย

หมด มาเลย

อ๋อ แล้วบางคนเขาเข้าบ้านไม่ได้เขาก็ไป
ร้องเรียนประมาณนี้ อ่าแล้วพี่แกคงจะปวด
ก็เลยไม่อยากจะยุ่งที่คนตายอะ

เขาก็ไปว่าไปด่าว่าสระว่ายน้ำก็ทุกอย่างหมด
แล้วก็ลามมาถึงบ้านนี้ก็ไปจอดข้างบ้านที่
ข้างบ้านเจ้านายแกเอาพวกเนี้ยเข้าไปจับ

แกไม่มีที่จอด อย่างเงี้ยแกก็มาด่ายืนด่ายืนโวยวายตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่
คุยกันเลยเขาก็ต่างคนต่างแบบอันนี้ไปแล้วเพราะว่าพี่คนตาย
นานเขาจะมาที เวลาเขามาเจอกันก็ไม่พอใจเขาก็ มองหน้ากันบ้างแล้วก็ทำ อย่างนี้อย่างนี้กันบ้างแล้ว

ผู้ที่เป็นเพื่อนขี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
กับนายภัยบูลผู้ต้องหานะครับ

บอกว่านายภัยบูลไม่ได้มาขี่วินเป็นอาชีพหลักนะครับ
มีงานประจำก็คือรับจ้างขับรถให้กับเจ้านาย
เจ้านายก็คือตากับยายที่กำลังจะขับรถไปให้ในวันเกิดเหตุนั่นแหละ
อุปนิสัยเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ไม่มีใครรู้ว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกับเพื่อนบ้านอะไรหรือไม่
แต่เชื่อว่าอาจไม่ใช่เรื่องราวตากผ้าเพียงอย่างเดียว
น่าจะมีเรื่องอื่นร่วมด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่สะสมกันมานาน
ก็เลยเก็บกฎแล้วก็บันดาลโทสะถึงขั้นขับรถพุ่งชนกันจนตาย อาทิตย์หนึ่งสองเที่ยวสองนิดเขาจะมาขับช่วง ช่วงแบบบ่ายๆอย่างเงี้ย เขาจะแวบแวบแวบมาส่วนมากเขาจะเป็นแบบ ขับรถผู้จัดการอะไรนะ
เล่าให้ฟังนะผมก็ไม่รู้เพราะว่าส่วนมากเราไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่ โอ้ตกใจ เกิดแบบนี้นะมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
ดูข่าวดูคลิปยิ่งไปกันใหญ่เลย ตกใจมากเลยครับ
โอ๊ยเขาหนีไม่รอดหรอกผมก็อยากให้มาเถอะมาเถอะ
ความจริงก็คือความจริง ใครไม่อยากให้มาผมก็ภาวนาอยากให้มา
เออ คนเราถูกคือถูกผิดคือผิด
บางคนก็ตัดสินใจชั่ววูบพูดง่าย
ถ้ามีเรื่องมีราวอาจจะเป็นไปได้ ตามคำสันนิษฐานตามคำถามนั่นแหละ
ถ้ามองมุมนึงอะถ้ามองมุมนึงผมไปดูแล้ว
มันก็เป็นทางเลี้ยวจะออกซอยใหญ่ แล้วแต่มุมมองแล้วต้นไม้
แล้วก็อันนั้นก็พุ่งอันนั้นก็บัง เราเราก็พยายามไปดูอยู่
ไปดูแต่ว่าเราก็ยุติธรรมทั้งสองคนนั่นแหละ
คนตายก็เสียใจอย่างคนคนนั้นก็อยากให้มามอบตัวอย่างที่ว่านั่นแหละ อืมเนี่ย
หลังจากที่ไปสอบถามเพื่อนที่วินด้วยกันมาแล้ว
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามประธานหมู่บ้านกรุงศรีซิตี้ค่ะ
ก็คือประธานแดงพันจ่าอากาศเอกสงครามสุภศรีอายุหกสิบห้าปีนะคะ
ประธานแดงเนี่ยก็บอกว่าทั้งคู่ก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยกันนั่นแหละ
ซึ่งประธานแดงเป็นประธานนายสุพรรณคนตายเนี่ยนะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านได้สักประมาณปีกว่า
ก็มาขอลาออกไปเหตุผลตอนที่นายสุพรรณมาขอลาออก
เขาก็บอกกับประธานแดงว่าทำไม่ไหว
เพราะว่าตัวนายสุพรรณเนี่ยทำงานรับราชการด้วยก็อาจจะไม่มีเวลามาร่วมประชุมทุกครั้ง
ส่วนมันมีประเด็นหนึ่งที่มีคนบอกว่าเอ๊ะทั้งสองคนทะเลาะกันกลางที่ประชุม
ประธานแดงบอกแบบนี้ค่ะเท่าที่ผมร่วมงานมาทั้งคู่เนี่ยไม่เคยทะเลาะกันให้ผมเห็น
สาเหตุนี้มันน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่เกี่ยวกับคณะกรรมการหมู่บ้าน
เกี่ยวกับการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน
ส่วนประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะแล้วทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนหน้านี้ไหม
ประธานแดงบอกว่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเขาซื้อบ้านอยู่ติดกันรั้วติดกัน
ครอบครัวก็รู้จักกันดีลูกเมียของทั้งคู่เนี่ยเขาคุยกันตามปกติเลย
เพียงแต่ว่านายสุพรรณกับนายภัยบูลไม่คุยกัน
ก็น่าจะมีเรื่องผิดใจกันตามภาษาเพื่อนบ้านนะคะ
เพราะว่าตัวนายภัยบูลที่เป็นคนขับรถชนเนี่ยนะเขาเป็นคนสูบบุหรี่
แต่ว่าตัวนายสุพรรณที่ถูกชนเนี่ยเขาไม่สูบก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นไม่พอใจ
หรืออาจจะเคยเป็นเรื่องของการตากผ้ากินพื้นที่กันติดกัน
หรือว่าเคยพูดจาแขวะกันไปมาจนมันกลายเป็นชนวนเกิดเหตุ
อันนี้ประธานแดงเล่าให้เราฟังนะคะ
เรื่องส่วนตัวมากกว่าตรงนั้นที่ประชุมไม่เกี่ยวเลยครับ
เพราะพี่พันธ์เนี่ยกับกับพี่บูเนี่ย ไม่เคยมาประชุมตรงกันเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยครับไม่มีผมกล้าพูดได้เลยตั้งผมเป็นประธานมาเนี่ย
ไม่มีครับบางคนเนี่ยคนเนี่ยเขามามาว่ายน้ำ เขาก็จอดรถหน้าหมู่บ้านหน้าบ้านบ้างอะไรต่ออะไรเงี้ย
คนก็ไม่รู้ไงใช่ไหมฮะคนก็ไม่รู้ก็ทะเลาะกับคนอื่นเขาอย่างเนี้ย
ผมก็ไม่ทราบผมได้ยินข่าวเหมือนกันผมก็เลยเอา ป้ายมาแปะเลย
ห้ามจอดซ้อนคันห้ามจอดหน้าหมู่บ้านเขานะอะไรอย่างนี้ผมจะบอกหมด
คือโมโหง่ายไปหน่อยนะผมพูดตรงๆเลย ตอนเดี๋ยวถอยสักนิดนึง
ถอยคนละก้าวคนนู้นก็ก้าวหนึ่งคนนี้ก็ก้าวหนึ่งปล่อยเป็นช่องว่างตรงนี้
มันก็จะไม่มีเรื่องอะไร ทุกคนปล่อยวางสักหน่อยอะไรอย่างเนี้ย
ผ่านหูไปอย่างเนี้ยมันก็ไม่มีเรื่องนะครับ
ทุกวันทุกวันเนี่ยผมก็เหมือนกันหน้าหมู่บ้านผมก็เหมือนกันหน้าบ้านผมก็เหมือนกัน
ผมก็ถอยมาก้าวหนึ่งเขาก็ถอยไปก้าวหนึ่งก็จบ
ก็ ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านยืนยันว่าไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องในคณะกรรมการการทำงานในหมู่บ้านแน่นอนใช่ ไหม จะเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าที่ชาวบ้าน ใช่ ค่ะ
เขาบอกกันก็คือเรื่องของราวตากผ้าใช่ไหมฮะอาจจะไม่ใช่ราวตากผ้าที่เป็นปัญหาในวันที่
ถอยรถในวันเกิดเหตุวันเดียวค่ะอาจจะเป็นก่อนหน้านี้ที่มีการวางราวตากผ้า
หรือไม่ล้ำอะไรยังไงอันนี้ก็ เราก็ไม่รู้
ใช่ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาที่เคยสะสมกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศที่วัดเสนาสนารามราชวรวิหารค่ะ
ญาติก็มีการนำศพของนายสุพรรณมาประกอบพิธีทางศาสนา
สวดพระอภิษฐรรมศพคืนนี้คืนแรกนะคะ
บรรยากาศในงานศพก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติก็มาร่วมแสดงความเสียใจค่ะ
เช่นเดียวกันกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวของนายภัยบูลคนก่อเหตุ
ก็ได้นำพวงหลีดเดินทางมาขอขมาฝั่งของผู้เสียชีวิต
ก็คือฝั่งญาติของนายสุพรรณ
ด้วยความรู้สึกสกเศร้าเสียใจแล้วก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
ทีนี้ก่อนจะเข้าไปรดน้ำศพก็ร้องห่มร้องไห้
เขาได้เจอหน้ากับภรรยาของผู้ตาย
คือเจอหน้าภรรยาของนายสุพรรณเนี่ยนะคะ
ลูกสาวนายภัยบูลเนี่ยยกมือไหว้ขอโทษภรรยาของนายสุพรรณ
แล้วก็ร้องไห้ตลอดเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
ดังนั้นนะครับแขกท่านผู้มี เกียรติ ที่ท่าน เดินทางมา ที่อยู่ ด้านนอก นะครับที่ยังไม่ได้รับรถชมก็ดีครับ ขอ เรียนเชิญเข้า มา ด้านใน รับ ศพนะครับ ขอ เรียนเชิญ เข้ามา ด้านในเลยนะครับสำหรับทางคณะเจ้าภาพนั้นต้องขอขอบพระคุณ หนู รู้ว่าหนูทำใจ ว่า มันเป็น เรื่องหนู ก็อยาก ให้ เขามารับ ผิดชอบ ในส่วนที่มันคือหนูสูญ เสีย แฟน แล้ว ขอบคุณนะ
ประธานนะครับและท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคาร

เขาก็รับไหว้ด้วยความเห็นใจค่ะ

บอกว่าหลังจากญาติฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยมาขอขมาแล้วเนี่ย
ยังรู้สึกว่าการขอขมาครั้งนี้เนี่ยนะคะมัน

ดังนั้นทางครอบครัวเขาก็เลยไม่ให้อภัยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าถามนะว่าโกรธภรรยากับลูกคนก่อเหตุไหมเนี่ย

แต่คนที่น่าจะมาขอขมาเนี่ย
ก็คือตัวผู้ก่อเหตุ
หลบหนีไปนายภัยบูลยังไม่มาขอขมานะคะ
ส่วนประเด็นนึงที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่าเรื่องนี้
มันอาจจะมาจากสาเหตุที่ทั้งนายภัยบูลนายสุพรรณเนี่ย
เคยมีปากเสียงกันในที่ประชุมของโครงการหมู่บ้าน
ตรงนี้ภรรยาของนายสุพรรณบอกว่าอาจจะเป็นไปได้
เพราะว่าสามีก็เป็นแกนนำหลักในการเสนอนโยบาย
เรื่องของการพัฒนาหมู่บ้านต่าง
ส่วนตัวนายภัยบูลผู้ก่อเหตุเป็นฝ่ายที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยค่ะ

ก็เลยอาจจะเป็นปมทำให้มีปัญหากันได้นะคะ พี่ไม่สามารถให้อภัยได้แต่ณวินาทีนั้นพี่ อาจจะใจเย็นลงหรือความ
คิดที่มีสติมากขึ้น อาจจะคิดเป็นในเรื่องของ เรื่องของเวรกรรมหรือชาติที่แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือตอบได้แค่คำเดียวว่ายังไม่สามารถให้อภัยได้ คือพูดออกมาก็คือว่าเขาขอโทษ
ส่วนในเรื่องของการติดตามตัวผู้กระทำความผิด
ก็สอบถามเขาว่าสามารถติดต่อได้ไหม
เขาบอกว่า ตัวเขาเองก็ไม่สามารถติดต่อได้

ซึ่งการมีปากเสียงกันในที่ประชุม
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เพราะพี่ไม่ได้เป็นคณะกรรมการ
หรือหลังจากประชุมแล้ว มีความเห็นไม่ตรงกัน
หรือไม่พอใจกันในที่ประชุมแล้วมาข้างนอกไม่ไม่พอใจกันต่อเนื่อง
พี่ก็อาจมองว่ามันอาจเป็นไปได้
เพราะถ้าให้พี่พูดถ้าเป็นน้อง
แค่เรื่องราวตากผ้า มันจะถึงขนาดนี้เหรอ
แล้วพี่ก็ตากทุกเสาร์อาทิตย์
ถ้าเขาคิดว่าพี่ตากลุกล้ำ
เขาก็ต้องว่าพี่ด้วยเพราะพี่อยู่ทุกวัน
ถูกไหมคะไม่ใช่กับผู้ตายเพียงคนเดียว
ภรรยาผู้ตายบอกว่าตอนนี้ก็ต้องดูแลลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบนะฮะ

ลูกชายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะ

ผู้ต้องหากับพ่อยืนโต้เถียงกันอยู่หน้าบ้าน
แล้วได้ยินผู้ต้องหาพูดว่าถ้าไม่หลบจะชนให้ตาย
ส่วนพ่อก็ตอบกลับไปว่ามาสิ
แล้วก็เกิดเหตุขึ้นอันนี้ภรรยาของผู้ตายบอกว่า
ลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบเล่าให้ฟังนะครับ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ต้องยอมรับว่าตัวเธอเอง
ก็เคยผ่าตัดสมองมาเมื่อสิงหาปีหกหนึ่ง
ก็มีอาการแห่งโรคที่จะต้องคอยดูแลระมัดระวังตัวเอง
ตอนนี้ก็ต้องมาเลี้ยงลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบนะครับ
พุธที่ยี่สิบเก้านี้จะชาปนกิจศพสามีนะฮะ
แล้วก็ยังเป็นวันที่หมอนัดไปตรวจอาการนะครับ
ซึ่งทุกครั้งสามีจะเป็นคนพาไปหาหมอ
แต่ตอนนี้ไม่มีสามีอยู่แล้ว
เส้นเลือดฝอยในสมองแตก เอ่อ
ผ่าตัดไปเมื่อประมาณสิงหาปีหกหนึ่ง

ดีขึ้นแล้วในภาพรวมที่พี่ตอบได้ก็ประมาณเก้าสิบห้า
แต่ว่าสิ่งที่พี่จะต้องระมัดระวังตัวก็คือว่า
กลัวความคิดหรือภาวะอารมณ์
ที่จะมีส่งผลกระทบกับเส้นเลือดในสมอง
อาจจะกลับมาแตกอีกได้
เพราะว่าคุณหมอไม่สามารถบอกระบุสาเหตุของการเกิดเหตุได้
กำลังใจก็คือมาจากลูก
กลัวว่าถ้าเราอ่อนแอลูกก็จะอ่อนแอตาม
แล้วถ้าเราล้มลงไปอีกคนนึง
คนที่จะดูแลลูกเราที่ดีที่สุดไม่มีแล้ว
ก็คือเราเหลือเราคนเดียวนะวินาทีนี้
หลักฐานนำรถเก๋งคันเกิดเหตุมาตรวจร่องรอยการชนและเก็บหลักฐานลายนิ้วมือในรถนะครับพนักงานสอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยาได้รวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับนายไพบูลย์สั่งสารผู้ก่อเหตุแล้วนะครับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดย
เจตนาสารอนุมัติหมายจับให้แล้วตอนนี้กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีคนนี้ครับท่านผู้ชมครับนายไพบูลย์สั่งสารวัยห้าสิบหกปีนี่ฮะ ขับรถพุ่งชนเขาตอนเขาไม่รู้ตัวด้วย เขาเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจได้เบาะแสว่านายภัยบูลตอนนี้
มีทั้งเปิดและปิดโทรศัพท์มือถือที่ใช้อยู่สลับกันไปมา
มีรายงานว่าเดินทางไปทางพื้นที่ทางใต้
เพื่อจะลงไปหาแม่ของภรรยาคนเก่า
ระหว่างที่เดินทางแม่ของนายภัยบูล
ก็พยายามโทรศัพท์มาเกลี้ยกล่อมลูกชายให้มอบตัว
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้
คือเกลี้ยกล่อมไปทีนึงแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะฮะ

ตำรวจบอกว่าเกิดจากเรื่องการวางราวตากผ้าล้ำที่กัน
สองคนนี้ความจริงแล้วเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะฮะ

แต่ช่วงหลังก็มามีปัญหาขัดแย้งกันบ่อยขึ้น
แค่เรื่องราวตากผ้าล้ำที่กันแค่นั้นเอง
ขณะที่ภรรยาของผู้ต้องหานะครับบอกว่าปกติสามี

ไม่ได้มีอารมณ์ร้อนหรือฉุนเฉียวขนาดนี้
หลังเกิดเรื่องก็ยังไม่สามารถติดต่อสามีได้เหมือนกัน
ถ้าติดต่อได้ก็อยากให้มามอบตัว
ส่วนทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายก็พร้อมที่จะไปเยียวยา
และรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้แทนสามี

คนที่มารับทุกข์รับกรรมรับเคาะในช่วงนี้เนี่ย
ไม่ใช่แค่ญาติครอบครัวของผู้ตายเท่านั้น

เขาก็ต้องเนี่ยมาเยียวยามารับผิดชอบแทน
ตัวเองก่อเหตุแล้วก็หนีไปเลยไม่รับผิดชอบอะไรเลย

จริงก็มีหลายเรื่องแหละที่เรานำเสนอข่าว
จอดรถขวางหน้าบ้านสุนัขบ้าง
มันไปขี้เห่าเสียงดังบ้าง

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ